ประกาศปิดรับบริจาคอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
สำหรับกรณีของน้องเตยครูอุ้มโพสต์เอาไว้นะครับ
ตอนนี้ยอดเงินอยู่ที่ห้าล้านเก้าแสนบาทนะครับ
โดยเงินจะถูกแบ่งนะครับเป็นสองส่วนครับ
แล้วก็มีกรรมการชุมชนมาช่วยดูแลแบบนี้ครับ
เอาไปดูก่อนครับคุณผู้ชมครับที่มาที่ไปคือครูอุ้มนะครับ
พัชรินเอสตีครูโรงเรียนบ้านมะขามทานตะวันที่จังหวัดบุรีรำนะครับ
โพสต์คลิปลงติ๊กต๊อกตอนที่ไปเยี่ยมบ้านน้องเตยนะครับ
แค่สี่ขวบเท่านั้นเรียนอยู่อนุบาลสอง
แล้วไปพบว่าน้องกำลังทำงานบ้านนะครับ
แล้วก็ต้องดูแลคุณย่าด้วยอายุหกสิบแปดปี
ตาท่านบอดทั้งสองข้างนะครับอยู่กันสองคน
คือหลังจากนั้นก็มีผู้ใจบุญหน่วยงานต่างไปเยี่ยม
เอาสิ่งของเครื่องใช้ไปมอบให้คุณย่ากับน้องเตยอย่างไม่ขาดสาย
เช่นเดียวกับเงินบริจาคนะครับที่ก็มีบริจาคเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดเพจห้องเรียนอนุบาลยุคใหม่ครูอุ้มโพสต์ข้อความ
แจ้งปิดบัญชีของน้องเตยแล้วนะครับโดยมียอดบริจาครวมอยู่ที่
ห้าล้านเก้าแสนบาทและขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกคนนะครับ
อย่างที่นำเรียนไปเบื้องต้นนะครับเงินบริจาคนี้จะถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน
คือหนึ่งนะครับสี่ล้านสี่ล้านอันนี้เนี่ยให้น้องเตยไว้ดำรงชีพ
เมื่อบรรลุนิติภาวะและสอง หนึ่งล้านเก้าแสนบาท
ให้คุณย่าไว้ใช้ดำรงชีพครับโดยจะมีคณะกรรมการในชุมชน
เป็นผู้ดูแลเงินบริจาคส่วนที่อยู่อาศัยนะครับ
จะมีภาครัฐมารับช่วงต่อดูแลในส่วนนี้ ครูอุ้มทิ้งท้ายแบบนี้
คุณผู้ชมบอกว่าเธอเป็นเพียงครูตัวเล็ก
ไม่คิดเลยว่าจะสร้างกุศลได้มากขนาดนี้แล้วก็ขอบคุณทุกน้ำใจนะครับ
ที่หลั่งไหลมาช่วยน้องเตยและคุณย่าครับ ทำอย่างนี้
เอาภาพมาให้ดูนะคะก็เป็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นหลังจากนี้
จากความช่วยเหลือของทุกคนค่ะ